ได้มีการแถลงข่าวความพร้อมของสี่ชาติ
ที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิง
ซึ่งจะเตะแมชแรกกันในวันพรุ่งนี้

รายงานจากศูนย์การค้าเอ็มคอเทียครับ

จบลงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ

โดยสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดปีหนึ่งเลยครับ

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีไทยรัฐทีวี

ชิงถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่สี่สิบสี่
ประกอบไปด้วยจอแดนสหรัฐอลับอิมิเลีย

ก่อนที่จะเริ่มทำการขันวันที่๓

ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

ว่าตอนนี้มีความพร้อมในทุกด้าน

ก็ตั้งเป้าคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้ง

ที่ก่อตั้งครบหนึ่งร้อยของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในปีนี้ให้ได้นะครับ เป็นปีที่ หนึ่งร้อยของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ผมในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็มีความปรารถนาหรือมีความต้องการที่ จะเป็นผู้ครอบครอง
ถ้วยนี้เพื่อเป็นรางวัล และก็เป็นการเฉลิมฉลอง ปีที่หนึ่งร้อย
ขณะที่นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีไทยรัฐทีวี
เผยว่าสำหรับการถ่ายทอดสดคิงครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว
โดยครั้งนี้ไทยรัฐจะถ่ายทอดสดสี่แมทตลอดทั้งทวนาเมนต์
และจะนำเทคโนโลยีและพัฒนาการใหม่นะครับให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชม
เพื่อเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกัน
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ความพร้อมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในทุกด้านนะครับย้ำกันอีกทีนะครับ
พรุ่งนี้นะครับอย่าลืม สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ส่วนทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติซีเรีย

ไทยรัฐทีวีถ่ายเท้าสดทั้งสองคู่นะครับ
ช่วงนี้ส่งกลับไปที่คุณไกรสอนครับ